มีกรณีปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับ
โดยเพื่อนบ้านหลังหนึ่งนะครับได้บุกเข้าไปทุบบ้านของอีกหลังหนึ่ง
โดยบอกว่าเป็นการสร้างแนวรั้วนั้นที่ขยายเข้ามา
แต่ว่าบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ติดกับแนวรั้วจะต้องห่างเกินห้าสิบเซนติเมตรตามกฎหมาย
พอมีการทุบบ้านกันเกิดขึ้นก็เลยมีการร้องเรียนกันไปมานะครับ
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
มกราคมกล้องวงจรปิดบันทึกภาพป้าเพื่อนบ้านคู่กรณีคนหนึ่ง
เดินปีเข้าไปในบ้านผู้เสียหายก่อนต่อว่าทางฝั่งผู้เสียหายเรื่องพื้นที่ด้านหลังบ้าน
ป้าสูงวัยรายนี้ต้องการทุบพื้นที่ด้านหลังบ้านเพื่อปักเสาเข็มสร้างรั้วบ้านของตัวเอง
ซึ่งหากไม่ทำการรื้อทุบช่างรับเหมาจะไม่สามารถเจาะเสาเข็มได้
พร้อมอ้างกฎหมายใหม่ว่าตัวบ้านต้องห่างจากรั้วห้าสิบเซนติเมตร
โดยยื่นข้อเสนอให้เจ้าของบ้านผู้เสียหายบอกว่าจะสร้างแนวทางเดินอีกฝั่งให้ใหม่ด้วยเงิน สองหมื่น บาท
จากนั้นได้สั่งให้ช่างรับเหมาห้าคนปีนเข้าด้านหลังและรื้อทุบหลังคา
ห้องน้ำบริเวณหลังบ้านพังเสียหายเกือบทั้งหมด
นางจิรนันทูบหอมเจ้าของบ้านรับไม่ได้หลังบ้านเกิดในตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ปลูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต้องมาถูกรื้อทุบโดยไม่ได้รับการยินยอมเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษร

ซึ่งขณะนั้นคู่กรณีแจ้งว่า
จะทำหนังสือสัญญายินยอมระหว่างกัน

เพื่อนบ้านกลับเอาช่างบุกรุกเข้าไปทุบทำลายบ้าน
โดยอ้างกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมว่า
ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อ้าวป้า ป้าแล้วทำไมอะไม่มีหนังสือให้เราเซ็นเลยแล้วว่า
เรายินยอมแค่ไหนทำแค่ไหน
ถ้าสมมุติว่าทุบไปแล้วแล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ
แล้วจะทำยังไงเพราะแค่ลมพูดปากเปล่า
ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาปลูกหรือเรามาต่อเติมอย่างนั้นว่าไปอย่าง
ถ้าเราผิดกฎหมายก็ออกมาตามขั้นตอนสิว่าเออเนี่ยคุณต้องลื้อกระเบื้องออกนะ

แล้วเรายอมให้เป็นใครมั่งที่ว่าจะยอมให้ทั้งที่อยู่อย่างมาอย่างนี้ยี่สิบปีแล้ว
แล้วเราต้องวันหนึ่งต้องให้คนอื่นมาทุบทำลายแบบนี้
ถามหน่อยสิว่ามีใครเขายอมคนที่เขาไม่รู้เขาจะคิดยังไง
ถ้าเป็นบ้านเขามั่งเกิดอย่างนี้คนที่พูดเห็นแกได้

หลังเกิดเรื่องป้าคู่กรณีไม่ยอมออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชน
ก่อนขอให้นางสาวชิดชนกกวางเสงประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสา
อำเภอกระทุ่มแบนประหลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรม
และเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเข้าไปพูดคุยเพื่อรับทราบคำชี้แจง
ก่อนยอมรับว่าที่ทำไปเป็นเพราะความใจร้อน
และจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ป้าเขาก็ยอมรับป้าเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาใจร้อนไปนิดนึง
เขาใจร้อนไปหน่อยเขาพูดอย่างนี้ที่ป้าแจ้งกับพี่นะ
ป้าเขาเข้าใจว่า เห็นว่ามันมีคอมเพสเซอร์แอร์
กลัวน้องเขาจะเดินลำบากก็เลยไปทุบจะให้เข้าห้องน้ำข้าง
อันนี้คือคำพูดของป้าตกลงกันว่าทุบอะคือคุยกันเป็นปากเปล่าไว้ว่าจะทุบ
แต่นี้ว่าคุยกันไว้ไว้แล้วเนี่ยทีนี้ป้าก็กลัวว่าเดี๋ยวทุบตรงนี้จะเข้ายากเข้า
ก็เลยไปทุบห้องน้ำของน้องเขาของผู้เสียหาย
นี่ป้าก็บอกว่าอย่างนั้นป้าตกลงจะยังไงบ้าง
บอกถ้าเกิดว่าน้องเขาแบบเขาก็กลัวบาป
ป้าเขาพูดอย่างนี้ป้าก็บาปเนอะเข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ป้ายินดีจะซ่อมแซมให้ซ่อมให้เลย
เขาบอกอย่างนี้นะแต่ว่าเราก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าป้า
เพราะปัญหาที่เกิดคือเป็นปัญหาด้านคำพูด
มันไม่มีหลักฐานขอให้ไปไปที่ศูนย์ดำรงธรรมดีกว่า
บันทึกถ้อยคำไว้ว่าป้ายินดีที่จะดำเนินการให้เขา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เชิญทั้งสองฝ่ายไปตกลงเจรจา
ต่อหน้านายบรรพฤษจันวงในอำเภอกระทุ่มแบน
ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ในที่สุดป้าสูงวัยกลับคำยอมรับว่าบุกรุกเข้าไปจริง
และพร้อมชดใช้ค่าเสียหายและเงินเยียวยาให้เป็นเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท
ส่วนการก่อสร้างรั้วต้องรอให้ทางอบตท่าเสา
ลงไปตรวจสอบพื้นที่บ้านของคู่กรณีทั้งสองคน
ว่าจะต้องสร้างอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมาย
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนายปวินพิมกพิรมไกรฝ่ายกฎหมายสภาสถาปนิก
ให้ข้อมูลว่าการอ้างกฎหมายสามารถทำได้
แต่ก่อนจะสร้างรื้อหรือทุบ

การก่อสร้างหรือหรือทุบนั้นผิดกฎหมายข้อไหน
ควรมีระยะร่นจากตัวบ้านเท่าไหร่

ต้องมีระยะร่นจากตัวอาคาร ห้าถึงหก เมตร

ควรมีพื้นที่ให้รถดับเพลิงเข้าถึงเป็นต้น
แต่กรณีนี้แม้จะมีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้ว
แต่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปทุบห้องน้ำเพื่อนบ้านได้โดยภารการ
จึงเข้าข่ายการละเมิดสิทธิ์ชัดเจน
ผู้เสียหายสามารถเรียกร้องทางแพ่งได้ ข่าวไทยรัฐทีวี